ในโลกเราไลฟ์บรอดคาสติงจากแม็กซ์มวยไทยสเตดียมใน
พัทยา on Thairath T V Channel thirty-two every Saturday and
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้าสู่การรักษาสดีครับเข้าสู่การรักษาสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การถ่ายทอด
สดกีฬาการต่อสู้ระดับโลกถ่ายทอดสดจากแม่
อากาศทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเวลา สี่โมงถึง หกโมงเย็น
ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการเปียสุวนิชสุขวนิช
พิกัดน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม โดยเราจะมียอดนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์
จะเจอกับคู่ชกของเขาจะมาชิงเข็มขัดจากสหรัฐอเมริกา
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยในมวยคู่ที่ห้าของรายการ
และวันนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะที่เป็นนักชกจากออสเตรเลียเจอกับนักชกไทย
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับรายการวันนี้มันแน่นอน
โอ้ถ้าพีคกันสุดๆขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลย
เอาละครับตอนนี้เราไปชมสถิติของนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ

เอาละครับและตอนนี้นักชกของเราก็พร้อมกันด้านหลังเวทีแล้ว

เอาขอเสียงต้อนรับนักชกในคู่แรกก่อนเลย
ฟ้าสั่งปิ่นสินชัย

เพชรมงคลอีโกมวยไทย
ฟ้าสั่งเจอกับเพชรมงคล
จอห์น แคนนอน

John Cannon and his opponent, a Thai warrior หินชัยอแสนศึก.
ในคู่ที่สองครับ จอห์นแคนนอนเจอกับหินชัยอแสนศึก
และในคู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
เกียรติก้องอยุธยาสอเทพรัตน์มวยไท
And his opponent fighting out the red corner สถานภพสอบางครุ
ในคู่ที่สามนะครับ เกียรติก้องอยุธยา
เจอกับสถานภพสบางครุน้ำหนัก ห้าสิบห้าจุด

ปูซานธนสิทธิ์มวยไทยยิม
คู่รองคู่เอกของเราครับปูซานธนสิทธิ์มวยไทยยิม
ฟ้าสั่งสิทธิ์ลุงแดง

พิกัดหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม
วิลเลียม วิปโฮ

นักชกจากสหรัฐอเมริกา วิลเลียมวิปเปิล

เจสายรุ้ง
นี่นะครับคู่ชิงเข็มขัดประจำรายการ

มาพร้อมกับเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม

ในวันนี้ครับใครจะได้เป็นเจ้าของ

โปรแกรม Stay tuned to find out.

จริง
จริง
สวัสดีครับทุกคน

คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการ The Hero
Champions Challenge และวันนี้คู่แรกของรายการครับ
น้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
กระสุนของฟ้าสังปิ้นเสียนชาย

Representing พิจิตร nineteen.
Best Training at ปประจิต.

สวัสดีครับทุกคน
ท่านผู้ชมทุกท่าน
สั่งปิ่นเสียนชัย The hero, the hero.

ท่านผู้ชม
สวัสดีครับไทยวอเรียร์ไฟต์จากบลูคอร์เนอร์
ตัวแทนพิจิตรโปรวินส์
Years of age, training at ปอประจิตยิม.
Let's hear it for ฟ้าสั่งปิน
สินชัย And his opponent Thai.
วอเรียร์ไฟติ้งออกเรดคอร์เนอร์

ราชเมฆ
สวัสดีครับทุกคน

ไฟต์กับ๖๐วิกตอรีส Ladies and gentlemen
Let's hear it for เพชรมงคล
มู
มเปียนชาเลนจ์
สวัสดีครับทุกคน

ตัวแทน
ครศรีธรรมราช Province.
Let's hear it for เพชรมงคล
Eagle Muay Thai. ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้า

เลนนะครับซึ่งวันนี้ ต้อง

เมษายนครับ ช่องไทย
สามสิบสอง นะครับถ่ายทอดสดตั้ง

อัดมวยแน่นรายการจำนวน ห้า คู่ครับ แล้ววันนี้
สิ่งที่น่าสนใจครับอยู่ที่คู่ที่ห้าขอ

หกสิบเก้า กิโลกรัมเป็นการ

เก่าครับเพชรสายลุงสิทธิ์เจ๊สายลุงครับ นักชกตัวแทน
จากร้อยเอ็ดครับจะเปิดศึก
ดวลกับธนาปูซานธนสิทธิ์มวยไทยจากนครราชสีมาในศึกแชมป์ชนแชมป์
ทั้งคู่เคยมีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยรอบครับ
คู่ที่สามครับคู่คำสถานพบสบางคู่ครับ
นักชกจากสมุทรปราการจะเจอกับเกียรติก้องอยุธยาสอเทพรัตน์มวยไทย
หินชัยอแสนศึกครับจากชลบุรี
จะปะทะกับแคนนอนจอนครับจากออสเตรเลียและบนเวทีครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับจับคู่นี้มาเจอกันก่อนครับ
เปิดหัวคู่แรกครับธนาฟ้าสั่งปิ่นสินชัยครับ
นักชกจากจังหวัดพิจิตรครับอำเภอสากเหล็กในวัย สิบเจ็ด ปี
ชื่อจริงชื่อนายอนุชาน้อยทองครับ
ล่าสุดแพ้น็อกให้กับชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐเอาไว้ครับ
จากค่ายมวยปอประจิตยิม อดีตเป็นแชมป์มวยรอบนะครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม
ส่วนมุมแดงครับเพชรมงคลอีเกิลมวยไทยครับ
นายปราโมททองขำครับจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
ในวัย สามสิบ ปี ล่าสุดเสมอกับเอกอำนวยชอโชคอำนวยครับ
สังกัดค่ายมวย อีเกิลมวยไทยครับ
นี่นะครับคุณเอลิฟอร์เนียซาวน่าครับ
ยังอยู่กับเราครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับนักชก

ส่วนมุมน้ำเงินครับคุณอนันต์ประจิตครับ

ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามเป็นมงคลนามได้
ชื่อว่าเพชรมงคลอีเกิลมวยไทยครับ
มาโชว์ฟอร์มไว้ครั้งแรกนะครับ
เสมอกับเอกอำนวยชนิดที่สนุกดูเดือดแล้วครับเอาละครับ
วันนี้ ชื่อชั้นกระดูกประสบการณ์ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับ
แต่เพชรมงคลนั้นอย่างหนาเลยครับ
ทางด้านค่ายมวยอีเกิลมวยไทยเมื่อวานมาชกกับเราครับ

ไล่แขนตีด้วยเขาขวาครับ
เขาต่อเขาเลยครับ
เพชรมงคลนั้นหลังจากที่มาเสมอกับเอกอำนวยแล้วก็กลับไปโชว์ฟอร์มที่ภูเก็ต สี่ห้า ไฟต์แหละครับ

พยายามจะเดินกระชับพื้นที่ทันทีครับหายหน้าหายตาไปนานครับฟ้าสั่ง
ต้องบอกว่าโตวันโตคืนด้วยนะครับก่อนหน้านี้นี่ชกในเวทพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัมเองครับ
ตอนนี้เบ่งน้ำหนักขึ้นมาเป็น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ
ซึ่งต้องย้อนไปก็เคยเสมอกับวันไมโอฮวนมาตินครับ
แล้วก็มาแพ้น็อกให้กับชายเล็กศิษย์กำนันประเสริฐ

ฟ้าสั่งพยายามจะเบียดเข้ามาเจอซ้ายของเพชรมงคล
จังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองของฟ้าสั่ง

ยกขวายกซ้ายหลอกครับแต่แทงขวา

พยายามจะเบียดแต่เพชรมงคลไม่หนีเลยครับ
ขวานั้นทำลายจังหวะโอ้โหเจอแข้งซ้าย

เอาละครับขวางหน้าวางด้วยแข้งขวาครับฟ้าสั่ง

แต่ลูกหนักหน่วงรุนแรงนั้นอยู่ที่เพชรมงคล
เดินหน้าขู่เลยครับฟ้าสั่ง
ขยับเวทขึ้นมานี่ไม่ช้านะครับ
หมัดซ้ายครับเอาละครับโต้คืน
ต้องบอกว่าค่าตัวเกือบแสนเลยครับทั้งคู่นั้น
โดยเฉพาะฟ้าสั่งนี่ต้องบอกว่าแสนต้นๆเลยครับ
ปักด้วยศอกขวาครับ

ตั้งไว้เด้งด้วยซ้ายเด้งด้วยขวาครับ
จังหวะดึงไม่พ้นครับเพชรมงคล
สั่งเปิดเกมเข้ามาพยายามจะปักศอกขวาเจอแข้งซ้ายสวน
เกี่ยวแล้วเททิ้งเลยครับเพชรมงคล
ครับ ฟ้าสั่งเดินเบียดเข้ามา
เหมือนธนาเพชรมงคลนี่ยังไม่รีบยังไม่ร้อนครับ
เครื่องไม่รู้ว่าจะติดหรือยังครับดูครับ

ฟ้าสั่งพยายามจะเดินต้อนครับหาจังหวะชิงออกอาวุธก่อนนี่ครับ

เป็นมวยที่ไม่ชอบลดน้ำหนักเลยครับเพชรมงคล
จังหวะดึงสายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล

เอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับพักกันครู่เดียว
แชมป์เบียร์ชาเลนจ์
ชาเลนจ์
จังหวาดึงซ้ายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล
จังหวาดึงซ้ายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล
จังหวาดึงซ้ายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล
Champion Challenge The Hero Champion Challenge เอาละครับนำท่านผู้ชมกลับ
เข้าสู่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ เราจะพบ
กันแบบนี้เป็นประจำเวลาดีๆครับทุกวันเสาร์และ
ทิตย์ครับ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา ทางช่องไทยรัฐทีวีกับ The Hero
Champion Challenge ครับ นี่เพียงแค่เปิดหัวของราย
การคู่ที่หนึ่งครับผ่านไปเพียงยกแรกต้องบอกว่าเกมเริ่มเดือดครับ
โดยเฉพาะทางด้านฟ้าสั่งปิ่นสินชัยครับ เปิดเกมครับ
ชวนทะเลาะเลยครับ ฟ้าสั่งส
ชัยนั้นต้องขอขอบคุณพลตำรวจตรีดรเสวก กลิ่นสิน
ชัยแล้วครับที่ให้โอกาสกลับมาหากินบนสังเวียนเลือดอีกครั้งครับ
โดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ อ่าขออย่างเดียวครับขอให้ต่อยแล้วสนุกครับ
นี่ครับต้องมาสภาพดีๆด้วยครับอย่าให้เสียชื่อปิ่นสิง
ชัยที่สร้างสมประสบการณ์มานาน โอ้โหพยายาม

ของฟ้าสั่ง โอ้ฟ้าสั่งเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อก
ใน ดูครับตัวเล็กล็อกตัวใหญ่ พยายามจะกด
ลงมาเพชรมงคลดันเข้าเชือก
พยายามจะเด้งด้วยเข่าซ้าย ครับแยกออกมาก่อนครับ
ฟ้าสางล้วงลำตัวบวกด้วยศอกซ้ายครับแม้วันนี้คึกคักเป็นพิเศษครับ
น่าจะคิดถึงสนามแม็กซ์เลยครับดูครับมีความสุขกับการ
ชกมวย กลับมาครั้งนี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่าฟ้าสั่ง
ตั้งใจตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษก็พยายามจะ
เน้นที่ศอกขวาและถีบซ้ายมาแล้วครับแข้งซ้ายของเพชรมงคล
ล็อกใน ตีด้วยซ้ายเลยครับธนาเพชรมงคล
อีกฝ่ายหนึ่งได้ลูกขยัน
จังหวะความรวดเร็วอีกฝ่ายหนึ่งได้หนักหน่วงรุนแรง
นานมาครั้งแต่หนักๆเน้นๆครับ ฟ้าสั่งหรือว่า
ชื่อเดิมเจ้าซานตาคลอสครับ ดูครับนี่ครับเกาะตีกระชากมายัดเล
ครับด้วยเขาขวานี่แหละครับหลักเหลี่ยมประสบการณ์กระ
กมวยของทางด้านเพชรมงคล อายุห่างกันต้องบอกว่าสิบกว่าปีแล้
ครับสิบสอง สิบสามปีครับ นี่ครับบวก
ศอกซ้าย มงคลพยายามจะใส่ลูกจะแจ้ง
ยัดด้วยเข่าซ้ายโต้คืน มาอีกแล้วครับศอกซ้าย

ยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกในกด
ลงมาเสียบด้วยซ้าย โอ้แลกกันมันจริง
ริงครับคู่นี้ ครับขยับมาที
ด้วยขวา บวกด้วยเข่าใน ล็อกไว้ตีครับ ฝ่ายสั่งยัง
ไม่ละความพยายามพยายามจะเบียดเข้าไปอาศัยลูกขยัน
ครับวางแข้งซ้ายเจอเกี่ยวแล้วเททิ้ง โอ้เอาละครับแบบนี้มาต้น
จัดครับแต่ปลายครับต้องดูด้วยครับ เพชรมงคล
ทำเกมของตัวเองได้แล้วครับหมัดหนึ่งสองบวกด้วยศอกเอาละครับ
ใน ฟ้าสั่งตี โอ้จังหวะอยู่ครับ อย่าช็อตอย่าอ่อนอย่าหม
ให้เห็นนะครับเพราะฟ้าสั่งนั้นเป็นฝ่ายเร่งเกมตลอด
เพชรมงคลประเภทช้าแต่ชัวร์พยายามจะเสียบด้วยเข่า
ซ้ายวางแข้งซ้ายปาสังเบียดมา
ครับคึกคักอยู่ครับโอ้โห เก๋าจริง
ริงครับมาต่างทางด้านเพชรมงคล พยายามจะดัก
จังหวะแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย แต่สั่งพยายามจะเบียดเข้ามาเพชรมงคล
ก็ไม่หนีแล้วครับปักหลักอยู่กลางเวทีขยับมาจังหวะ
เกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย ดูครับความชัดเจนครับ โอ้ต้นต้นไป
ใจครับธนาฟ้าสั่งและเดินนี่เลย
ครับวางด้วยแข้งซ้ายครับเพชรมงคล โยกเข้ามาพยายามจะเน้น
ที่หมัดเจอแข้งซ้าย เอาละครับขยับมาบูโอ้ยเอาเลยครับแม่โดน
ข่าสะดุ้งเลยครับฟ้าสั่ง โอ้ สองแรงบวกเลยครับ ถลำ
มาเจอเข่าซ้ายดักจังหวะรออยู่แล้วครับหมดยกที่สองครับ
จังหวาดึงซ้ายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล
ชาเล็ก
จังหวาดึงซ้ายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล
จังหวาดึงซ้ายตายังดีอยู่ครับเพชรมงคล
ฮีโร่แชมเปียน
Challenge. เอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไปสองยก
ต้องบอกว่าได้กันคนละยกดีกันคนละอย่าง
ธนาฟ้าสั่งปิ่นสินชัยในประเภทต้นๆ
แรงครับ แต่เรื่องความเก๋ากระดูกประสบการณ์ จังหวะดักออกอาวุธ
เฉพาะดักแทงเข่าครับของธนาเพชรมงคล เดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่ครับ
ดมาแทงดื้อๆเลยครับ เจ้าฟ้าสั่งหลวมเข้ามาครับแล้วนี่ครับ
จังหวะฟันศอก รถถังนั้นพยายามจะเร่งเก
มีหมัดมีศอกคอยเสริมคอยเติมคอยแต่งตลอดครับแต่วงใน
ดูครับจังหวะหลวมมาเจอเข่าซ้ายของเพชรมงคล
โอ้ดอกนี้นี่ต้องบอกว่าจะแจ้งครับ บิดตัวเอง

ด้วยเข่าซ้ายอัดเข้ามาเต็มๆเอาละครับ สามนาทีสุดยัง

Hero Champion Challenge ยังมีเวลาครับฟ้าสั่งเบียดเข้าหา
ทันที พยายามจะเสียบด้วยเขาซ้าย
อาศัยกู้ความขยันแต่เพชรมงคลเททิ้ง
ปั้นแล้วครับ ไว้ปักด้วยศอกซ้าย

นี่ครับพยายามจะต่อย

ซ้ายยาวล็อกไว้ตีตี

ฟ้าสั่งฟันด้วยศอกซ้ายทันที

ฟ้าสั่งเพชรมงคลกดลงมาเสียบด้วยเข่าขวา

โอ้ฟ้าสั่งพยายามจะเสียบด้วยเขาขวา
โอ้เกมนี้ผ่อนไม่ได้เลยครับ

เออ

คู่เปิดหัวของรายการครับ
ระหว่างเพชรมงคลอีเกิลมวยไทย

กับฟ้าสั่งปิ่นสินชัยจากจังหวัดพิจิตร

จังหวะหัวด้วยซ้ายครับของฟ้าสั่ง
เกี่ยวได้เพชรมงคลโต้คืนทันที
ความชัดเจนนี่แหละครับ

ผลจะออกมาแบบไหนเราไปลุ้นกันบนเวทีดีกว่าครับ

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

และมีนักชกไทยเจอกับนักชกออสเตรเลีย

ไทยแลนด์เอิ้นเตอร์เทศออสเตอเรลี่ย
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด
และตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่สองของรายการ
นักชกไทยเจอกับนักชกชาวออสเตรเลีย
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
ทุกท่านทุกท่านขอบคุณคุณจอห์นแอนโน่น
สมหวังเงินสั่งได้ ไว้ใจเรา Champion Ladies and

สอบธรรมอิซเตอร์เงินอิซเตอร์เงินจับทอง

Ready at อแสนศึกยิม.
วิกเตอรี่วิกเตอรี่วิกเตอรี่วิกเตอรี่
Ladies and gentlemen, let's hear it for หินชัย อแสนสุ

เจอกับจอห์นแคนนอนจากออสเตรเลีย

ไทยกับนักชกจากต่างชาติบ้างนะครับ

นักชกจากออสเตรเลียในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
สังกัดค่ายมวยสิทธิ์มนชัย

แล้วขนกองเชียร์มาเพียบครับ
แต่ก็เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างสนิท
กับนักชกจากสังกัดสิทธิ์มนชัยครับ
ส่วนทางด้านหินชัยอแสนศึกมวยไทยครับ

ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นแท้ครับ
ปัจจุบันวัย สิบเจ็ด ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร
จากค่ายมวยอแสนศึก
ซึ่งเป็นเป็นลูกศิษย์ของคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ครับ
หรือว่าคุณออสอแสนศึกนั่นเอง
ละครับ ไหว้ครูเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนั่นก็คือ กรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับจอห์นแคนนอนนั้นก็คือ

ปัจจุบันนั้นไปเปิดยิมได้ดิบได้ดีอยู่ที่ประเทศอเมริกาครับ
ส่วน หินชัยอแสนศึกครับคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ครับ
ขึ้นไปถอดมงคลกับศิรักษ์
ว่าทำมาเลยครับสำหรับเด็กคนนี้
กระดูกประสบการณ์น้อยครับแต่ต้องบอกว่า ดีวันดีคืนครับ
และที่สำคัญหัวใจสู้เลยครับเจ้าหินชัย
วันนี้กองเชียร์มาเยอะเหลือเกินครับหินชัย
คุณออส หรือว่าคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์
เคยปั้นฟาดิอ่าฟาบริกเดลานอนครับ
เป็นแชมป์โลกเข็มขัดทองในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมมาแล้วนะครับ
เอาละครับ คู่ที่สองของรายการครับ
ไทยกับออสเตรเลียครับเริ่มต้นแล้ว
กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
จอห์นแคนนอนนั้นก็ต้องบอกว่าเพิ่งที่จะต่อยมวยได้ไม่กี่ไฟต์เลยครับ
แต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็หัวจิตหัวใจนั้น
ได้สัมผัสถึงความแข็งแรงของแกมาแล้วครับ

สไตล์การชกของสิทธิ์มนชัยเลยครับ

ลงล่างทันทีเลยครับจอห์น
ประเภทเจาะยางขว้างกระจกแล้วครับสิทธิ์มนชัย

มีคิวชิงแชมป์ครับวิลเลียมวิปเปิล

ครับศอกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาครับจอห์น
โอ้โหเอาละครับจังหวะปักศอกของหินชัย

ล็อกในพยายามจะกดแขน

เด็กวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นครับหินชัย

หินชัยล็อกในอื้อหือ

ไม่ถอยครับถีบด้วยซ้ายครับหินชัย

เข้าหลวมนี่เจอซ้ายหน้าของหินชัยทันที

ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างตามสูตรแบบฉบับของสิทธิ์มนชัย

แลกกันตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ มาอีกแล้วครับโอ้ ยดัก อุ้ย
โอ้โหดูครับหัวใจไม่ยอมแพ้ทั้งคู่เลยครับ

มวยไทยครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกในขณะที่จอนั้นพยายามจะต่อยหมัดแล้วก็ลงล่างครับ
อุ้ยจังหวะเสียบเขาซ้ายของหินชัย
ตามด้วยศอกขวาพัฒนาการแกดีครับ
ค่อยๆสร้างสมประสบการณ์ที่นี่แหละครับ

แล้วถีบไว้จอนต้อนเข้ามุมแล้วครับ
อ่าหมดยกที่หนึ่งครับ

นี่ครับมาจากสิทธิ์มนชัยใครว่าไม่มีเข่าแล้วครับ

โอ้โห มาแล้วครับเสียบซ้ายเลยครับ
สินชัยเสียบขวาจอนพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
เอาละครับโต้กันคนละดอกคนละเม็ดครับ
นี่ครับโอ้โหบวกด้วยศอกขวาศอกซ้าย
แทงมาอีกแล้วครับทางด้านหินชัยหาจังหวะเข้าทำเหมาะๆเจาะๆแบบนี้อยู่มาครับไล่แขนทอมตี จอห์นแคนนอนตีซ้ายครับ โอ้โหความแข็ง
แรงแข็งแกร่งของจอห์นแคนนอน ต้องยอมรับเลยครับนักชกจากออสเตรเลียคนนี้
เจอเขาซ้ายของหินชัยหินชัยล็อกในเด้งด้วยเขาขวา
แล้วเสียบด้วยเขาซ้ายดอนล็อกในกดลงมาแล้วตี

วันนี้มาพร้อมเต็มร้อยทั้งคู่
มาอีกแล้วครับทอมหรือว่าจอห์นแคนนอนครับล็อกใน

จอห์นแคนนอนบิดมาที่หน้าบ้านตัวเองครับ
สินชัยพยายามจะดักจังหวะเสียบซ้ายแล้วพันด้วยศอกขวา
แล้วล็อกในจังหวะตั้งแขนสู้

ยกได้ไหม จอนตีขวาครับตี
หามาที่นี่ครับแล้วมีศอกขวาโอ้โหดุดันจริงๆครับจอห์นแคนนอน
โอ้โหแลกกันสนุกจริงๆดอนเบียดเข้ามาโอ้ยเจอศอกขวาของหินชัย
ชัยกดไว้จอนเหน็บด้วยเขาขวากรรมการต้องแยกออกมา
มาเลยครับซ้ายหน้าหมายก้านคอครับ
จอยแคนนอนพยายามจะตีเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ไล่ทุบเลยครับแล้วตีซ้าย
ตีซ้าย โอ้โหดุดันจริงๆเลยครับวันนี้ โอ้โหมันจริงๆครับ
ไม่มีใครยอมใครครับต้องบอกว่าหัวใจไม่ยอมแพ้ด้วยกันทั้งคู่ครับ
พยายามจะ เน้นที่หมัดขวาแล้วล็อกในสินชัยพยายามจะขวางอ้าวขวางไม่อยู่ครับ
แล้วล็อกในหินชัยตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย พยายามจะเหน็บไปเรื่อยครับหินชัย
เอาละครับจอนล็อกได้ล็อกได้กดลงมาเด้งด้วยเข่าขวาทันที
โอ้โหหนักหน่วงและรุนแรงอะครับ

มันจริงครับขยับเข้ามาตบด้วยฮุกซ้าย
โอ้หินชัยต้องกัดเชียงหนีแล้วปักด้วยศอกขวา

เอาอีกแล้วครับแยกก่อนครับต้องแยก
ชัยหาจังหวะอยู่
ขยับฟันด้วยศอกบวกเข้าใส่บวกด้วยศอกซ้าย
ล็อกอีกทีครับแต่หมดยกซะก่อนพักกันครู่เดียวครับ

เคยให้ก่อนใช่ไม๊
แชลเบียนชาวเล็ก
Champion Challenge The Hero Champion Challenge. โอ้ถ้า
ผู้ชมครับเป็นคู่มวยที่มันจริงๆครับระหว่าง
ทยกับออสเตรเลีย ทางด้านหิน
ชัยอแสนศึกครับนักชกจาก

ใช่ครับ ยกที่ผ่านมาต้นยกทางด้านหิน

จังหวะดักครับทั้งเข่าและศอก
ดูครับเสียบด้วยเขาซ้ายแล้วบวก
ศอกขวาครับ โอ้โหแลกกันสมศักดิ์ศรีจริง ๆ ครับ พยายาม

จะล็อกในแต่เจอศอกขวาของอิน

ใจของเด็กคนนี้ครับ อ่า แล้วก็ต้อง
ชื่นชมหัวจิตหัวใจของจอห์นแคนนอนด้วยครับ
ยกสุดท้ายครับ มาแล้วครับ ตีด้วยเข่าขวาอีกทีหินชัยพยายามจะขวาในแม่

สู้ในครับ ขยับมาเจอซ้ายหน้าของหินชัย
จะถีบเกี่ยวได้โอ้ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน

จังหวะเสียบของแกครับ คุณ

หนักเลยครับ เมื่อช่วงพักยกเอาละครับ
แทงด้วยซ้ายจอนบวกด้วยเอาเจอศอกขวาครับ มาเลยครับวงในล็อกเอาไว้
กระชากมาเททิ้งเลยครับจอห์น ดูความแข็งแรง

จังหวะเกี่ยวแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในโอ้แก
อาศัยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ คู่นี้
บอกว่าไม่มีจังหวะติดชึ่งกันเลยครับดูครับ
เกมบวกเข้าใส่อีกแล้วครับ มาเลยครับล็อก
ใน ตีด้วยเขาขวาตีด้วยเขาขวาครับ
จอน อือหือ โอ้เป็นนักมวยต่างชาติที่อาศัยลูกแข็งแรงแข็ง

จังหวะฝีมือมวยและความถี่ในการออกอาวุธ
จะขึ้นบนให้ได้ครับแต่จังหวะแต่งตัวนี่
นนานเหลือเกินครับทางด้านหินชัย โอ้โหแล้วดูพลังแขนของ

ตัดล่างถีบไว้โอ้โหแกทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อก
ในเด้งด้วยเข่าซ้ายเด้งด้วยเข่าซ้ายเลยครับ โอ้โห แยกครับ
แยก มาคึกคักดีจริงๆครับทางด้านจอห์น

โอ้เป็นศอกที่อันตรายอีกแล้วครับ มากระชากมามาแต่เข่าอ่อนครับทางด้าน
ชัย โอ้โหนี่เป็นยกที่สามแล้วนะครับ
ทั้งคู่นั้นยังออกอาวุธกันไม่หยุดครับ

ซ้ายแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายดอนล็อกในแล้ว

ครับ มุมเดิมที่เดิมสามทีซ้อนๆครับ อินชัย โอ้ ก้นเริ่ม
แล้วครับ ต้องบอกว่าไม่เข็ดครับแบบนี้
มาแทงด้วยซ้ายครับหินชัย ตีด้วยขวาครับจอนโอ้แล้วมาด้วยซ้ายอีกทีครับ
มาแต่ละดอกแต่ละทีของจอนครับ พยายามจะเน้นเค้นแล้วก็เข็นแล้วก็ตีครับ
สินชัยพยายามจะโต้ด้วยซ้ายแล้วปักด้วยศอกซ้ายโอ้โดนเหมือนกันครับจอน
แต่ล็อกในได้เหน็บด้วยเขาซ้ายเหน็บด้วยเขาขวาเลยครับ

มาครับแยกมากลางเวทีจอนยังเป็นฝ่ายเดินหินชัยหัวด้วยซ้าย
เอาครับเจาะลงล่างแล้วพยายามจะเจาะยางครับ
อ้าวได้เลือดเลยครับมา ฟันอยู่นานครับ
เอาละครับได้ใจหรือเปล่าครับหินชัย

โอ้ได้ของฝากจากชลบุรีแล้วครับ

ครบสามยกเรียบร้อยครับคู่ที่สองของรายการครับ
ระหว่างทางด้านหินชัยอแสนศึก

กับจอห์นแคนนอนจากออสเตรเลียครับ

ครับ โอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งมีแน่นอน

เอาละครับไปฟังคำตัดสินดีกว่าครับ
And gentlemen, what a fight! And now it's time to check out our additional prize, the Hero Prize! สนับสนุนโดย
ปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
เจ้าเชียมใหญ่ท่านครูนะครับตรงนี้เราจะไปมุมการเท่าไหร่ที่๓ครอง
เพื่อผู้ต้องการที่สุด
และทุกท่านเราจะกลับไปหลังจากพัก
เ
แชมพีเอ็นชาเลนจ์

กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงิน
ถือว่าเป็นนักชกที่ชื่อนามสกุลยาวที่สุดเท่าที่ ผมได้พากมาเลยแหละครับ
ธนาเกียรติกล้องอยุธยาสเทพรัฐมวยไทยครับ
ชื่อจริงชื่อนายอนุชิตศรีมาลาจากพระนครศรีอยุธยาครับ
ล่าสุดมาแพ้น็อกให้กับฟ้ามงคลบจงเจริญเอาไว้ครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
จากค่ายมวยสอเทพรัฐมวยไทยครับ
โดยคุณจิรพงศ์นิเทพรัตน์ครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ
อดีตเป็นแชมป์ในรุ่นพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
สถานภพสบางคลุครับนายวรพลเจษดาจินดาวัฒน์ครับ
จอมเตะเมืองพระประแดงจากอำเภอพระประแดงครับ

ปัจจุบัน ยี่สิบสอง ปีครับเป็นนักชก รุ่นพี่นะครับ
ล่าสุดแพ้คะแนนแพรวพราวสวนอาหารปีกไม้เอาไว้ครับ

แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง

บอกว่าฟอร์มเริ่มที่จะดีวันดีคืนขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เลยได้เจอกับ เกียรติก้องอยุธยา

ทางด้านเจ้าสถานภพหรือว่าชื่อเดิมเจ้าน้องเดียครับ

คู่นี้นั้นต้องบอกว่าเป็นมวยอาวุธโดดเด่นกันคนละอย่างครับ
เกียรติก้องอยุธยานั้นเป็นมวยจับจังหวะและวางแข้งได้เนียนตาครับ
ในขณะที่สถานภพนั้นเป็นมวยหมัดต่อยหนักต่อยแรงต่อยคมครับ

หัวหน้าค่ายหนุ่มครับคุณจิรพงศ์นิเพศรัตน์ครับ

คู่ที่สามหรือว่าคู่ค้ำของรายการครับ
ยกที่หนึ่งครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
ต้นต้นนั้นจับตาดูให้ดีครับนี่ครับ
สถานภพจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดขวาทันทีครับ
อ่าเกียรติก้องอยุธยาต้อง กาดสูงเลยครับ
เอาละครับแข้งซ้ายทักทายมาหนักแรงครับ
นี่นะครับ ซ้ายกับขวาครับ
แต่ทางด้านสถานภพแกมีหมัดครับ
หมัดกัดแข้งแล้วครับพยายามจะปักศอกสวน
สถานภพนั้นประเภทต้นจัดเอาแล้วครับ
จังหวะวางแข้งขวาแล้วต่อยขวาล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาทันที
มาอีกแล้วครับจังหวะเหวี่ยงแล้ววางด้วยแข้งขวา
เป็นมวยที่เปิดเกมเข้าหาเร็วเลยครับ
สถานภพวางแข้งซ้ายจังหวะเกี่ยวพยายามจะคืนครับ
เอาละครับพยายามจะล้วงซ้ายตัดลำตัว
วางซ้ายหนักหน่วงรุนแรงแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีเหมือนกัน

จับแทงเข่าขวาทิ้งด้วยหมัด ตามด้วยเข่าโอ้ยเอาอีกแล้วครับ โอ้ย
ดูครับ โอ้ย เมาครับต้องนับเลยครับ อืม โอ้โห
จังหวะเสียบขวาของสถานภพครับเล่นงานเอาเกียรติก้องอยุธยานั้น
ออกอาการให้เห็น และแกก็ลุยด้วยศอกเลยครับ อื้อหือเสียไปหนึ่งนับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับชุดใหญ่ๆครับโอ้ต้องฉากวนหนีก่อน
วนออกมาวางด้วยแข้งซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายครับหลุดมาครับ
แทงด้วยเข่ายัดเข้าไปเลยครับ โอ้โห เริ่มจะฟื้นเลยครับเกียรติก้องอยุธยา
สถานภพล็อกในพยายามจะเด้งด้วยเข่าขวากรรมการต้องแยกออกมา
เป็นฝ่ายโยกเข้าหาแล้วครับสถานภพวางแข้งขวาแล้วต่อยขวา
เกียรติกล้องอยุธยาล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวาพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับ
เอาละครับ การพบ เจอแข้งซ้ายครับ โอ้จิ้มลำตัวเอาคืน
นี่ครับเตะขวาต่อยขวาหนักจริงครับ โอ้โหนับที่สองมาทันทีเลยครับ โอ้ย
อืม ไหวไม่ไหวเลยครับหกครับ พยายามจะลุกขึ้นมาครับ
โอ้โหสองนับครับยกแรก เอาละครับว่ากันต่อ
สถานภพพยายามจะเร่งเกมเลยครับ พยายามจะปิดเกมปิดจ็อบให้เร็วที่สุดครับ เอาละครับ
เห็นท่าไม่ดีต้องยุติการชกเลยครับ โอ้โห
วันนี้ก็มาดุจริงๆครับสถานภพดูครับแทงด้วยซ้ายก่อนครับ
สถานพบนั้นต้องบอกว่าสองฟอร์มหลังนี่สวยสดงดงามเหมือนกันครับ
กระโดดยัดด้วยเข่าขวา แล้วปักด้วยศอกขวาเติมด้วยแข้งขวาแล้วครับ
ดูครับจังหวะวางแข้งขวาของแกแล้วต่อยขวานี่อันตรายจริงๆครับ
เตะขวาต่อยขวาครับ ล่วงเลยครับ เปี้ยงเข้ามาครับ
โอ้โหปิดเกมไวครับวันนี้ทางด้านสถานภพเอาครับไปบนเวทีก่อนครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้

คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด

และตอนนี้นะครับอีกสองคู่เราจะถึง

เอาละครับตอนนี้มวยคู่ที่สี่ของรายการครับ
พิกัดน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม

มวยไทยยิม
หวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา Ladies and
ปูซานธนสิทธิ์มวยไทยยิม
ฟ้าสั่งศิษย์ลุงแดง
หวังมึงสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ฟ้าสั่ง ศิษย์ลุงแดง
เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ
ทั้งคู่ครับฟ้าสั่งสิทธิ์ลุงแดง
กับปูซานธนสิทธิ์มวยไทยยิมครับ
ร้อยเอ็ดกับนครราชสีมาครับ

เป็นถึงแชมป์มวยรอบครับ

จากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา

ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสาม

ล่าสุดชนะคะแนนลิงลมอสมิลาไว้ครับ

ถือว่าเป็นมวยต้นตระกูลเชื้อสายดีครับ
ทางด้านปูซานเป็นลูกชายของสุริยาปราสาทหินพิมายครับ

พ่อเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิก
ส่วนคุณอานั้นเป็นรองแชมป์โลกแล้วครับ
สกัดพรทวี ส่วนคุณทวดหรือว่าคุณคุณตา

มวยใหญ่ในอดีตครับที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทยเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นตำนานของมวยรุ่นยักษ์แหละครับ
แล้วนานๆต่อยครั้งครับยักษ์สุก
ส่วนทางด้าน เพราะ หาคู่ต่อกรนั้นยากครับ
ส่วนทางด้านฟ้าสั่งสิทธิ์ลุงแดงครับนายเชิดศักดิ์พิจารณ์ครับ
รถถังเมืองเกินร้อยครับจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ปัจจุบันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักชกรุ่นพี่ครับ

เป็นแชมป์มวยรอบครับในรุ่นพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม

ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนาครับปูซาน
วันนี้ขนกองเชียร์มาเพียบครับ นำทีมมาโดยสทจ๋าครับ
สทชัยวัฒน์สุขเดชะ ลูกพี่ใหญ่เลยครับ
หัวหน้าค่ายของทางด้านเจ้าปูซานครับ เจ้าของค่ายจอชัยวัฒน์ครับ
นี่นะครับผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้แหละครับ
นี่คือสอทอจ๋าครับหัวหน้าค่ายหนุ่มรูปหล่อ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับได้คุณจิรศักดิ์พิจารณ์ครับนี่คือพ่อนะครับ
พ่อแท้ๆของฟ้าสั่งวันนี้มีฟ้าสั่งมาสองคนครับ
รายแรกแม่ต้องบอกว่าพลาดท่าแพ้คะแนนไปแล้วครับ
ฟ้าสั่งปิ่นสินชัยแพ้ให้กับเพชรมงคลอีเกิลมวยไทย
เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งฟ้าสั่งจะเป็นอย่างไรนะครับ
รูปร่างนั้นปูซานได้ลอยกว่าแล้วครับ แต่เรื่องเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วอยู่ที่ฟ้าสั่งนะครับ
ฟ้าสั่งนี่เป็นมวยอาวุธหนักครับ
สำคัญปัจจุบันนั้นเขามีครอบครัวแล้วก็มีลูกที่น่ารักแหละครับ
วันนี้นี่ตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษครับพระสั่ง
เมื่อก่อนนี่คือฟ้าสั่งนอแสนสุข แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นฟ้าสั่งเพชรจินดาครับ
แต่ตอนนี้กลับมาใช้ค่ายเดิมของตัวเองครับ
กลับไปอยู่บ้านเกิดครับที่ค่ายมวยสิทธิ์ลุงแดงที่ร้อยเอ็ดแล้วครับ
โอ้โห พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับฟ้าสั่ง
ครับ นี่แหละครับแข้งขวา
ซ้ายของธนปูซานเริ่มทำงานทั้งคู่เลยครับ
ซ้ายกับขวาแล้วครับ เขากัดสด

โอ้พยายามจะขู่รุ่นน้องเลยครับฟ้าสั่ง
สุสานไม่สน พยายามจะโยกพยายามจะสร้างจังหวะถีบขวา

ครับพยายามจะใช้อาวุธหนักครับ
เล่นงานนักชกรุ่นน้องซ้ายโอ้โหเกือบไปแล้วครับ

พยายามจะเน้นที่หมัดซ้ายเหมือนกันครับปูซาน

ดูครับชกชิงจังหวะกันอยู่โอ้ยจังหวะซ้ายของปูซาน
ขวาครับฟ้าสั่ง ระยะมาเรื่อยๆครับยัดเข้ามาอีกทีครับ
ตั้งได้แล้วครับวงใน ฟ้าสางโอ้โหเจอยัดซ้ายครับ ต้องถอดแขนออกมาอ่าครับ
แข้งซ้ายของปูซาน ขยับมาพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
โอ้ต่อยกับมวยสูงมวยยาวต้องอย่างนี้ครับฟ้าสั่ง
มูซานมาแล้วครับ เวลาแกมาน่ากลัวจริงๆครับ
ตีด้วยซ้ายครับโอ้แต่จังหวะแทงขวาก่อนหน้านี้ครับ โอ้สะดุ้งเลยครับ
ฟ้าสั่งพยายามจะเน้นที่แข้งขวาโยกเข้ามา

วันนี้มาละเอียดครับอ้าวซ้ายซ้ายซ้ายทุบเข้ามา
อาครับฟ้าสั่งโอ้ต้องรัดเอาไว้เลยครับ
หมดยกที่หนึ่งครับพักกันครู่เดียวเท่านั้นครับ

ซึ่งทั้งคู่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยรอบนะครับ

ครับ โอ้โหคืนด้วยกำปั้นและดูครับนี่ครับลูกนี้เลยครับ
เดินแล้วนี่ครับในช่วงปลายยกครับหมัดชุดครับ
ดึงหลบหมัดมวยที่รูปร่างดีครับ
ต้องระวังเลยครับเพราะว่าเป็นหมัดที่ยาวครับ
ชุดครับไล่ทุบไล่ตะบันเข้าใส่เลยครับ โอ้ถือว่าวันนี
รุ่นพี่ในขู่ไว้ก่อนครับในช่วงต้นยก
แต่ปลายปลายโดนเอาคืนนะครับยกที่สอง

คนละดอกคนละทีครับซ้ายกับขวา
มาแล้วครับฟ้าสั่งไม่หนีโอ้ยเจอหมัดซ้ายน้ำกระจายเลยครับดอกนี้
ต้องบอกว่าเบสิกพื้นฐานดีครับ
ตระกูลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ดีโดยเฉพาะคุณพ่อครับ
คุณพ่อได้สร้างชื่อด้วยเหรียญทองแดงโอลิมปิกมวยสมัครเล่นนะครับ
มวยสากลสมัครเล่นนะครับหวัง แข้งขวา ยัดเข้ามา โอ้ ย
เอาละครับหัวใจไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับฟ้าสั่ง

ยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้าย
เจอเขาซ้ายสวนวางแข้งขวาสวนเลยครับฟ้าสั่ง
ไล่เบียดนี่ครับโอ้โหพยายามจะนวดลำตัวแต่เจอเข่าสวนเข้ามา
กดมาแทงซ้ายขวางหน้าเอาไว้ครับธนาพลังตีเจาะยาง
ของปูซานครับปูซานก็สวนด้วยหมัดซ้าย โอ้ดูครับเด็กคนนี้ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นเลยครับ

นี่แหละครับเน้นที่มันโอ้โหแต่โดนบวก

พยายามจะขวางหน้าเจอเหลี่ยมของฟ้าสั่ง

แลกกันมันจริงครับ

ทิ้งด้วยหมัดซ้าย โอ้โหนี่ครับ
จังหวะแลกหมัด

มาเป็นชุดเลยครับ ต้องล็อกไว้ก่อนครับ

แทงด้วยซ้ายนี่เลยครับแทงซ้ายของครับปูซาน

เข้าซ้ายของปูซานเสียบขวาเสียบซ้าย

เล็งมาเยอะใช่ไหมครับดูครับพยายามจะหักไม่ลง
โอ้โหหัวจิตหัวใจของรุ่นพี่

ว่ายอมไม่อยู่ในสารบบของฟ้าสั่งเลยครับ
เอาเลยครับเคลียร์ล่างได้

พยายามจะตัดล่างเจอเสียบขวา

โอ้โหจังหวะยัดไส้ครับ

The Hero.

โอ้โหจังหวะฉายของทางด้านปูซานครับ
ผู้ชมครับในช่วงยกที่สองที่ผ่านมา อือหือ
เดินหน้าเสียบเข่าจนรุ่นพี่ตัวนี่โยนเลยครับแต่
แต่ครับท่านผู้ชมครับไม่
ยอมง่ายๆอยู่แล้วครับสำหรับทางด้านรุ่นพี่อย่างฟ้าสั่ง

คำว่าทิ้งตัวนี่ไม่อยู่ในสารระบบของฟ้าสั่งเลยครับ
หัวจิตหัวใจแกเกินร้อยครับพยายามจะสวนด้วยหมัด
แล้วนี่ครับฮุกซ้ายโอ้จังหวะหลวมเจอ

หัวจิตหัวใจแก่เกินร้อยครับ
ครับพยายามจะบวกศอกครับ

ปูซานถึงก่อน

เป็นเกมที่สนุก และเป็นเกม
วัดหัวใจแล้วครับ ปูซาน

สาวๆกรี๊ดนะครับแต่บนเวที

ดูว่าเขาจะสานฝัน
เดินตามรอยเท้าของคุณพ่อสำ

ปูซาน เอาละครับ
ว่ากันต่อยกที่สามครับขยับ
มาวางซ้ายโอ้โหโดนซ้ายของปูซานครับ

ฟ้าสั่งทิ้งด้วยศอก เจอซ้าย นี่ครับ
ลำตัวเอาเลยครับเสียบแรก

ตัวอีกทีกดมาแทง

มาวางแข้งซ้ายฟ้าสั่งทิ้งด้วย

แข้งขวาเติมมา นี่ครับ

ทิ้งลำตัวขุนซางพยายามจะ ดักด้วยหมัดซ้ายครับ โอ้โห

วันนี้คึกคักเป็นพิเศษครับ

ทุบเข้าไปครับทุบครับ

ต้องล็อกล่างครับต้องล็อก
ล่าง โอ้มันจริงๆครับ

อีกแล้วครับโอ้ย โอ้ดูครับ

โหเจอศอกเข้าไปนี่

ซูซานได้ทีแต่ฟ้า

ตัวหมัดขวาของฟ้าสั่ง

ปูซานล็อกในเจอเหลี่ยม โอ้

ซ้ายยาวแทงซ้าย โอ้โห

ริง ๆ ครับ ไม่มีใครยอมใคร

ปูซาน โอ้ยเอาเลยครับ แม่กรรม
การไล่ปูซานเข้ามุมนับเลยครับ

นับเจ้า ทางด้านฟ้าสั่งเลยครับ
เอาละครับ ยังไม่ยอมครับ
ยังไม่ยอม แทงด้วยซ้ายบวก
มัดบวกหมัดนี่แหละครับ
โหปักหลักสดกันเลยครับ

ขวาศอกซ้ายครับโอ้ โอ้แต่ก
การครับตัดสินเลยครับ
ต้องยุติการชกเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับ
หลวมครับ แม่จังหวะเสียนับ
หวังจะทวงคืนหลวมเข้า

ยอดเยี่ยมเลยครับ นี่ครับ

หลวมเข้ามาครับ แม่พอต้อง

ต้องเร่งพอเร่งครับเจอรูปร่าง

ดอกนี้ นี่ครับอัด

โอ้โหกระเด้งกระดอนคาเชือกเลยครับ

โดนต้องต้องบอกว่าก่อนหน้านี้โดนเยอะไปแล้วนะครับสะสมครับ
เอาละครับไปฟังคำตัดสินพร้อมกับลุ้นเงินรางวัลกัน
ครับ คุณผู้ชมครับมวยคู่นี้เดือด
ธนสิทธิ์มวยไทย
คุณผู้ชมครับคู่หน้านี่ห้ามพลาดเลย

วันนี้ชิงกันที่พิกัดหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม
เรามียอดนักชกไทยเจอกับนักชกจากสหรัฐอเมริกา

ริกันวอเรียร์ต่อสู้จากบลูคอร์เนอร์
พร้อม

วินพอล And his opponent.
และกับพวกเขาที่กำลังสู้กับแรดฟันเตอร์
Representing นครสวรรค์.
๒๒ปีที่เทรนด์ที่พอร์ทองบุราณจิม
กำลังรับทรัพย์ของนัทธรรมสุวรรณ

เพชรสายรุ้ง ศิษย์เจสายรุ้ง
ทุกคนทุกคน

The red corner representing นครสวรรค์.

สิทธิ์เจสายรุ้ง
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ

พิกัด หกสิบเก้า กิโลกรัมครับ
ระหว่างเพชรสายลุงสิทธิ์เจสายรุ้ง

เจอกับวิลเลียมวิเพิ่มจากอเมริกาครับ
ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ

ซัดกันอย่างโคตรสนุกเลยครับ

เพชรสายลุงที่เฉือนเอาชนะคะแนนไปช่วงวินาทีสุดท้าย

โดยมีเข็มขัดแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบเก้า กิโลกรัม

ทางด้านวิลเลียมวิปเปิลครับ
นักชกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสหรัฐอเมริกา
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ

ลูกศิษย์ของพันตำรวจเอกมนชัยศรีประเสริฐ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ
เพชรสายลุงสิทธิ์เจ๊สายลุงครับ

จากตำบลวังมหากรครับ

ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรเท่ากัน
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งเช่นกันเลยครับ

จากค่ายมวยพอทองบุราณ

ปัจจุบันเนี่ยทางด้านเพชรสายลุงครับ
ต้องบอกว่ารับราชการทหารอยู่ครับ
ดูสรีระรูปร่างครับใกล้เคียงกันจริงๆครับ
ครั้งที่แล้วบอกเลยครับว่ามันมาก

ครั้งที่แล้วต้นๆเป็นของทางด้านวิลเลียมวิปเปิลครับ
แต่ความเด็ดขาดในช่วงท้ายๆครับเพชรสายลุง
ต้องบอกค่อนข้างที่จะดีเลยครับ
ไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของวิลเลียมเลยครับแม่
วันนี้ถอดมงคลไปแล้วหนึ่งคนครับ
นั่นก็คือจอห์นแคนนอนจากออสเตรเลียครับ
คว้าชัยเหนือหินชัยอแสนศึกครับ
ในคู่ที่สองที่ผ่านมาเอาละครับ

ครับเปิดฉากเล่นงานทันทีเลยครับวิล เลียม โอ้ โห วิลเลียมวันนี้มาดุแล้วครับครั้งที่แล้วนั้นรู้แล้วครับว่า ปล่อยให้ทางฝั่งของเพชรสายรุ้งนั้นได้หายใจ
เหนื่อยแล้วครับตัวเองปลาย
โอ้โหเล่นงานทันทีแล้วครับ
ตามสไตล์ของสิทธิ์มนชัยแล้วครับขยับพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่าง
เพชรสายรุ้งโอ้เหมือนรู้เลยครับ

วิลเลียมริปเปิลครับขยับต้อนมา

แกง้างมาจากนู่นแหละครับสหรัฐอเมริกา
เกลือจิ้มเกลือแล้วครับเพชรสายลุงพยายามจะเล่นงานฐานล่างเหมือนกันครับ

พยายามจะเปิดเกมพยายามจะชวนเพชรสายลุงนั้นออกอาวุธเยอะๆแล้วครับวิลเลียนตบด้วยฮุกซ้าย
พยายามจะขยับเจาะล่างเนี่ย
เพชรแสนลุงแกกระชากตัวหนีเลยครับ ครับไล่แขนล็อกในยัดด้วยซ้ายครับโอ้โหเพชรแสนลุงโต้คืน วงในของธนา
สายลุงเดี๋ยวดูครับกดเอาไว้ตีไม่ได้ครับ วิลเลียมเบียดเข้าหาตบด้วยฮุกซ้ายและทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวแต่เพชรสาย
นั้นรู้เลยครับนี่ครับฉากหลบออกไป ดึงนิดเดียวสาย
ตายังดีอยู่ครับ มาครับวงในตั้งแขนไว้มีงัดเสยด้วยศอกครับต้องถอดหัวออกมาเลยครับทางด้านวิลเลียมวิปเปิลอ่าครับกำมันดึงหลบได้โอ้โหดูครับสายตาของทางด้านเพชรสายลุง
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับจังหวะดึงหลบหมัดของวิลเลียม

โยกอย่างกับมวยสากลเลยครับ
วิลเลียมนั้นพยายามจะต้อนเพชรสายรุ้งเข้ามุมครับ
ครับวิลเลียมวิภพไม่สะดุ้งนี่ครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับ

พยายามจะเจาะยางครับเพชรสายลุง
ยังคงเบียดเข้ามาเพชรแสนลุงพยายามจะสวนด้วยหมัดขวา

เลี่ยมขยับ เจอซ้ายหน้าจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยฮุกซ้าย
ล็อกในแล้วเสียบด้วยหมัดโอ้เสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วเจอฟันศอกสวนเลยครับ
นี่ครับกำปั้นขวาไม่ถึงครับ
เปลี่ยนเป็นการซ้ายบ้างครับเพชรสายลุง
วิลเลียมวิเพิลเล่นงานพับในเอาครับเจอซ้ายหน้า
ขยับมา พยายามจะท้าดวลชวนแรกนะครับวิลเลียม ขยับ
จังหวะเกี่ยวเกี่ยวแล้วยังคืนไม่ถนัดพยายามจะตัดล่าง
ตัวเองนั้นเสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับ ยังเก็บได้

ทำไว้ครับเจอแข้งขวาส่งท้ายเลยครับ

กับวิลเลียมวิปเปิลจากสหรัฐอเมริกา ภาพช้าครับนี่ครับฮุกซ้ายหลอกครับแล้วก็จิ้มลำตัวพยายามจะทุบลำตัวเข้าไปก่อนครับทางด้านวิลเลียมวิปเปิลและดูครับ

วิลเลียมนั้นพยายามจะทิ้งด้วยหมัด

กะเอาทีเดียวอยู่เอาแล้วครับยกที่สองเริ่มขึ้น

เตือนเลยครับฟ้องครับฟ้อง

หนึ่งสองของวิลเลียม
ครับง้างไม่ออกครับจิ้มลำตัว

วิลเลียมวิเพิลกระแทกซ้ายดูครับ

เพชรสายลุงแล้วฟันด้วยศอกอีกที
โอ้โหมาละเอียดจริงครับทั้งคู่วันนี้
อ่าแลกกันสมศักดิ์ศรีเลยครับ
คนที่คว้าแชมป์ได้ไปครอง

ต้องเจ๋งและแจ๋วจริงครับ

กระแทกหมัดเย็บซ้ายทำได้ดีแล้วเติมด้วยแข้งขวา

ยมเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย เพชรแสนลุงหัวด้วย

พยายามจะเคลียร์ขาหน้าแล้วขึ้น

เอาละครับ ยุ่งแล้วครับ โอ้

อาวุธของทางด้านเพชรทางด้านวิลเลียมวิปเปิล

เลยครับวิลเลียมแล้วขวางหน้าฟันด้วยศอก
ครับขวางหน้าแต่ดูครับ

ในการออกอาวุธครับเพชรสายลุง

เอาเลยครับบวกได้ไหมไม่ยังไม่โดนครับ
เสียบด้วยเข่าซ้ายครับเพชรสายลุง

แชมป์เบียร์ชาเลนจ์
ต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับสำหรับคู่ชิงแชมป์ หกสิบเก้า กิโลกรัม
ครั้งที่แล้วก็มันแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
ซัดกันอย่างสนุกแลกกันอย่างดุเดือด
ระหว่างเพชรสายลุงสิทธิ์เจสายลุงกับวิลเลียมวิปเปิล

ตอนนี้ครับเหลืออีกหนึ่งอีกสามนาทีครับหนึ่งยก
หากผลการตัดสิน สาม ยกผ่านไปเสมอกัน
ต้องมีซัดเดทต่ออีกหนึ่งยกเลยครับ
ภาพช้าครับนี่ครับทิ้งด้วยศอกขวาครับ
โอ้โหแล้วก็ลากมาทิ้งด้วยศอกซ้ายอีกที
เอาละครับ ยกสุดท้ายยกที่สามครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าเสมอกันครับคุณสุภชิน
แน่นอนครับต้องตัดสินกับยก sudden death แหละครับ
โอ้โหจังหวะเกี่ยวและตัดล่างของวิลเลียมทำได้ดี
หลวมมานี่วิลเลียมนั้นมีศอกเอาแล้วครับปักด้วยศอกซ้าย
ทิ้งด้วยหมัดขวาตัดล่าง เพชรสายลุงเสียบด้วยเข่าขวา
มาครับอาวุธมวยคล้ายกันครับล็อกล่างหักเททิ้งไปก่อนครับ
อาศัยลูกแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับวิลเลียม
โอ้วันนี้ทำได้ดีทั้งคู่ครับ
ว่ากันต่อขึ้นมาว่ากันต่อ
ครับขวางไว้แทงซ้ายแทงซ้าย

ศอกโอ้ดูครับยกนี้แรงยังไม่ตกครับ
โอ้โห
ออกมาเร่งและทำได้ดีครับวิลเลียม
นักชกจากอเมริกาเอาละครับ
พยายามจะปักศอกขวาสู้แล้วครับ
วาวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วเททิ้งเลยครับ

เพชรสายลุงเดินมา

ครับหมุนโอ้โหไม่ตีด้วยครับ
โอ้โหได้เก่าเลยครับลูกนี้อ้าว

บริเวณหางคิ้วทางด้านซ้ายของวิลเลียมครับ
จังหวะขวางมาแล้วครับแข้งซ้าย

วิลเลียมให้กว้างขึ้น โอ้เพชรสายรุ้ง

ทิ้งด้วยหมัดขวา
พอไม่เดินนี่แหละครับ ยุ่งเหมือนกันครับวิลเลียมวิปเปิล
ออกมาสูดอากาศหายใจครับเติมลมหายใจออกซิเจนเข้าปอด
ซ้ายอีกแล้ว โอ้วันนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องแล้ววิลเลียม
เจอแข้งซ้ายเททิ้งเลยครับ โอ้
รรมการพยายามจะเซฟไว้ครับ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เอาละครับ ปลายยกแล้วครับ
ขึ้นมาว่ากันต่อ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเจอหมัดขวา
ย ดอกเดียวครับดอกเดียว โอ้ย
โอ้โหเหวี่ยงเข้าไปเต็มๆเลยครับ อื้อหือ
ยังเมาอยู่ครับ หกแล้วครับ
มายังลุกครับ
จิตหัวใจของแกเอาแล้วครับวิลเลียมกระโดดถีบเลยครับ
เรียบร้อยหรือเปล่าแม่ยอดเยี่ยมจริงๆครับดอกนี้ของวิลเลียม ไม่ไหวเลยครับ

ที่สำคัญครับเป็นการแก้มือล้างแค้นได้สำเร็จครับ และจังหวะปิด
เกมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงครับฉกชิงจังหวะ
ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับวิลเลียม
ทั้งทั้งที่บริเวณคิ้วซ้ายของตัวเองครับแตกนะครับ
ภาพช้ามาก่อนครับเดี๋ยวดูครับ
นี่ครับเปิดแผลแตกบริเวณปลายคิ้วซ้ายครับ

และนี่ครับโอ้โหเจอศอกดอกนี้ไปเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับ
โดนศอกเข้าไปถึงกับถอยครับ
และนี่ครับพยายามจะเหวี่ยงหมัดแรกครับ เจอฮุก้ขวาครับโอ ย
เดี๋ยวดูครับนี่ครับหมัดก่อนครับเปี้ยงเข้าไปครับ
หนักแน่นอนครับลูกนี้เพราะเหวี่ยงมาจากข้างหลังครับ
และที่สำคัญครับล้มลงไปหัวกระแทกพื้นอีกต่างหาก
ท่านผู้ชมครับ

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
สุปเปอร์ฮีโรสำหรับบลูแลนด์และแรดคอร์เนอร์

ทุกคนได้รับ๑๒๐เดกรีสและทุกคนได้รับ๑๐๐๐๐บาททุกคน
Knockout Blue Corner William Whipple ลำดับถัดไปครับขอ
เรียนเชิญตัวแทนบริษัท Max World Sport คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ ขึ้นมามอบเข็ม
ตอนนี้เราก็ได้แชมเปี้ยนคนใหม่นะครับ จากสหรัฐอเมริกา
ทุกคนโอเตอร์แหมปท์

ช็อตมันๆเนี่ยสามารถติดตามได้ในช่วงหน้าเลย
คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
ในช่วงสุดท้ายนี้เราจะมีไฮไลท์เด็ดๆนะครับ

วันนี้เนี่ยมวยเดือดจริง ๆ มวย ห้า คู่

เป็นแชมเปี้ยนในพิกัดน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม

สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา

และวันอาทิตย์บ่าย สี่ถึงหกโมงเย็น

เรามีไฮไลท์เด็ดๆให้คุณผู้ชมแน่นอน

ตอนนี้ผมเบียร์สุวรรณิชสุขาวนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับ ส่งต่อเข้าสู่รายการไฮไลท์เลย สวัสดีครับ
ก็ทราบแชมป์กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวิลเลียมวิปเปิลจากสหรัฐอเมริกา เป็นแชมป์ในรุ่นพิกัด หกสิบเก้า กิโลกรัม มีชัยเหนือทางด้านเพชรสายลุงสิทธิ์เจ๊สายลุงไปครับ
ดูภาพไฮไลท์สนุกสนุกครับ กับ The Hero Champion Challenge ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน นี่เป็นคู่แรกของรายการนะครับเพชร
งคลอีเกิลมวยไทยกับฟ้าสั่งปิ่นสินชัยครับต้องบอกว่าแลกกันสนุกเลยครับ สมศักดิ์ศรีอดีตยอดมวยทั้งคู่ครับ นี่ครับคนหนึ่งเจ้าซานตาคลอสปิ่นสินชัย

อดีตมวยเด็กระดับแถวหน้าของประเทศเลยครับ

และนี่ครับคู่มวยมันๆอีกหนึ่งคู่ครับ
หินชัยอแสนศึกครับกับจอห์นแคนนอนจากออสเตรเลีย
คู่นี้นั้นหินชัยแม้ว่ากระดูกประสบการณ์จะไม่เยอะนะครับ
ในขณะที่จอห์นแคนนอนก็กระดูกประสบการณ์ก็ไม่เยอะเหมือนกัน
แต่แลกกันสนุกครับเปิดเกมใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
ที่แม็กมวยไทยนี่ต้องบอกว่าเก่งน้อยเจอเก่งน้อยเก่งมากเจอเก่งมากเลยครับ

โอ้สุดท้ายก็เป็นทางด้านจอห์นแคนนอนครับอาศัยความแข็งแรงเบียดเอาชนะไปได้

ระหว่างธนาสถานพบสบางคุจากสมุทรปราการกับเกียรติกล้องอยุธยาสเทพรัตน์มวยไทย

สถานภพนั้นเร่งเกมตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
ขวาต่อยขวาแล้วนี่ครับจังหวะปิดเกม

ก็ปิดเกมไวเลยครับเอาชนะน็อกไปเพียงยกแรก

สิทธิ์ลุงแดงครับกับปูซานธนสิทธิ์มวยไทยครับ
อีกฝ่ายหนึ่งได้เก๋าอีกฝ่ายหนึ่งได้สดแล้วครับ

ปูซานนั้นพยายามจะเน้นที่หมัดซ้ายและแข้งซ้ายครับแลกกันอย่างสนุก
ต้องยอมรับในหัวจิตหัวใจของฟ้าสั่งครับวันนี้สู้ได้อย่างสนุกเลยครับ
สูงยาวด้วยครับสำหรับธนาปูซานดูครับกดมาแทง
กดมาเสียบครับสะดุ้งครับโอ้โหแล้วดูครับจังหวะวางแข้งซ้าย
แทงด้วยเข่าขวายัดเข้ามาแต่ต้องชื่นชมครับเจ้าฟ้าสั่งครับ
เรื่องหัวจิตหัวใจไม่ยอมอะไรง่ายอยู่แล้วครับ
แล้วดูครับโดนศอกโดนของแรงครับ โอ้โหเวลาแกมานี่มาเป็นชุดเลยครับ
นี่ครับเตะซ้ายนี่เตะเลี้ยวแล้วกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ
ปูซานแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้าย ปักด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับปิดเกม
ก็พลิกเอาชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้ายครับและนี่ครับ
เกมกำลังต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
เป็นทางด้านเพชรสายลุงเคยเอาชนะมาก่อนครับในไฟล์ล่าสุด
แต่ครั้งนี้ครับต้องบอกว่าการเตรียมตัวมาดีครับ
วิลเลียมวิปเปิลโอ้โหดูครับเตะด้วยซ้ายครับ
แลกกันอย่างสนุกและนี่ครับวางด้วยซ้ายหน้าของธนาเพชรสายลุง
วันนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงครับสำหรับวิลเลียมวิปเปิลจากอเมริกา
จังหวะปิดเกมนี่ศอกศอกซ้ายก่อนครับ มึนแล้วก็ลุยเป็นการใหญ่เลยครับ
สุดท้ายก็คว้าแชมป์ไปได้สำเร็จครับสำหรับวิลเลียมวิปเปิลจากสหรัฐอเมริกา
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมมัตตมงคลอาลี
ผมสุภชินเงินบำรุงครับ อาบลาแฟนรายการไปก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
The hero.